ต่อที่ช่วงของขีดเส้นใต้เมืองไทยกับคุณสุภาพคลี่ขจายในวันนี้คุณผู้ชมครับ
มาต่อที่เรื่องของการปฏิรูปประเทศหลังจากการเข้ามาบริหารประเทศของคอสชครบสองปี
ก่อนจะแถลงผลงานวันพุธนี้แล้วมาดูว่าที่ผ่านมานั้นทำงานกันมาเป็นอย่างไรกันบ้าง

ขอบคุณครับ คุณกอล์ฟคุณดาวครับ

เมื่อวานนี้ครบรอบสองปี คสชเข้ามายึดอำนาจและบริหารประเทศ
วันนี้ก็เป็นสองปีกับหนึ่งวันครับ
เดี๋ยวนี้เป็นธรรมเนียมปฏิบัติไปแล้วครับเมื่อเวลาจะครบรอบหนึ่งปี
ครบรอบปีครึ่งครบรอบสองปีเขาจะประเมินให้คะแนนการทำงาน
จะมีโพลสำนักต่างๆออกมาเมื่อวานนี้ก็มีแต่ข่าวนี้ทั้งวัน
ขีดเส้นใต้เมืองไทยวันนี้ ขอประเมินผลงานเรื่องการปฏิรูปประเทศ
เพราะเรื่องของการปฏิรูปประเทศเนี่ยเป็นจุดเหตุสำคัญเรื่องหนึ่ง
ที่ประชาชนเฝ้าติดตามมองมาตั้งแต่ตั้งแต่ไหนล่ะครับ
ตั้งแต่เวทีกปปส สองร้อยกว่าวันเขาอยู่บนเวที
เขากรอกหูพวกเราทุกวันว่าประเทศไทยถึงเวลาจะต้องปฏิรูปด้านโน้นด้านนี้
คนก็เห็นด้วยครับ เพราะว่าทุกด้านทุกเรื่อง ที่กปปสหยิบขึ้นมาพูดบนเวที
โดนใจคนทั้งนั้น ไม่ว่าจะเรื่องปฏิรูปการเมือง ที่มันเลื้อรังที่มันมีปัญหา
ปฏิรูปการศึกษาเขาพูดถึงปฏิรูประบบราชการเอ้าเราก็เห็นด้วย
เขาพูดว่าจะปฏิรูปสังคมเพราะสังคมมีปัญหาอย่างโน้นอย่างนี้อ้าวเราก็เห็นด้วย
เขาบอกว่าจะปฏิรูปเรื่องวัฒนธรรมเราก็เห็นด้วย
เขาบอกว่าจะปฏิรูปตำรวจเราก็เห็นด้วยเห็นด้วยหมดครับ เห็นด้วยหมดเลย
จนกระทั่งพอมีการยึดอำนาจ คสชเข้ามาห้ามทับเรื่องความขัดแย้ง
ไม่มีปัญหาครับคนเห็นด้วย หลังจากนั้นไม่กี่วัน
คอสชบอกว่าสิ่งที่คอสชจะทำ คือการปฏิรูปประเทศด้านต่างๆ
ก็เอาโจทย์เดียวกับที่พูดกันบนเวทีกปปสนั่นแหละครับ มาตั้งเป็นโจทย์
แล้วกสทชก็กสกสช ก็พูดคล้ายๆกปปส ว่าประเทศเราจิ้มลงไปตรงไหนก็เน่าตรงนั้น
ปัญหาที่ผ่านมาเพราะการเมืองมันแย่ ทุกอย่างก็แย่
ระบบราชการก็ต้องปรับเปลี่ยนนะ
ถ้าไม่ปรับอยู่อย่างนี้ไม่ได้ คนเห็นด้วยครับ
แล้วคอสชก็ตั้งคนคณะหนึ่งขึ้นมาสองร้อยคน
ชื่อว่าสปชสมาชิกสภาปฏิรูปแห่งชาติ
คนสองร้อยคนนี้ก็ ไปแบ่งงานปฏิรูปประเทศออกมาแต่ละด้าน
แล้วก็เริ่มวางแนววางกรอบ ที่จะทำการบ้านปฏิรูปแต่ละด้านยังไง

แต่ละด้านเยอะแยะไปหมดเลยครับ หนึ่งปีผ่านไปเขายุบสปชคณะแรก
แล้วเขาตั้งคณะที่สองไปรับไม้ต่อ ชื่อว่าสปทสมาชิกปฏิรูปประเทศ
ขับเคลื่อนประเทศอะไรเนี่ยสปทเนี่ย ก็กำลังดำเนินการอยู่
อย่างที่คุณก๊อฟบอกว่าวันพุธนี้ เขาจะแถลงผลงาน ว่าทำอะไรไปบ้าง
แต่ว่าในฐานะคนที่เฝ้าจับตามอง ประเมินเลยครับว่า สปท ไม่ประสบความสำเร็จ
อย่างที่คนคิดว่าควรจะเป็น เข้าใจได้ครับว่าปัญหาแต่ละปัญหานั้นเป็นปัญหาเรื้อรังมานาน
ไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะปฏิรูปไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะไปรื้อจะไปแก้
แต่ละเรื่องเป็นปัญหาเรื้อรังมายาวนานทั้งสิ้นตรงนี้เข้าใจได้
แต่ถ้าถามว่า มันควรจะดีกว่านี้ไหมล่ะครับสองปีเพราะอย่าลืมนะ
ว่าสองปีที่ผ่านมาเนี่ยได้ทำงานในภาวะพิเศษมีอำนาจเต็ม
ไม่ใช่ทำงานในภาวะปกติ แต่สปชสปทก็ทำเหมือนทำงานในภาวะปกติ
เรื่องที่หนึ่ง เรื่องที่สอง ทั้งสปชและสพทสปทไปติดกรอบไปติดกับดัก
วิธีการทำงานแบบสภาครับ วิธีการทำงานแบบสภาก็คือว่า
ต้องตั้งเป็นกรรมธิการ เป็นอนุกรรมการไปตั้งอนุกรรมธิการ
แล้วก็ประชุมกันแล้วก็แสดงความเห็นกัน
การประชุมแต่ละครั้งกว่าจะผ่านไปได้แต่ละเรื่อง ก็พูดกัน
ประธานจะไปตัดบทอะไรจะให้รีบร้อนอะไรก็ไม่ได้เดี๋ยวจะถูกด่าว่าประธานปิดปากไม่ให้
เสรีภาพในการแสดงความเห็น สุดท้ายอนุกรรมการแต่ละด้านก็ไปประชุมพูดกันแล้วพูดกันอีก
ส่งมาถึงกรรมธิการชุดใหญ่ ก็ ก็เสวนา อภิปรายกันแต่ละเรื่องยาวนานครับ
คนเห็นด้วยก็เห็นด้วยซ้ำกันก็อภิปรายซ้ำคนไม่เห็นด้วยไม่เห็นด้วยเหมือนกันก็อภิปรายซ้ำ
ประธานจะไปตัดบทอะไรมากก็ไม่ได้เพราะว่านี่ไม่ใช่เป็นการประชุมของบริษัทเอกชน
ถ้าบริษัทเอกชนเนี่ยเห็นด้วยกับไม่เห็นด้วยเนี่ยเขาให้พูดกันคนละฝ่ายไม่เท่าไหร่
แล้วเดี๋ยวประธานก็สรุปจบ เดินหน้าได้เลย แต่ว่าพอมาติดกับ ระบบสภา ไปเร่งรัดเขาก็ไม่ได้
ในที่สุด เสียเวล่ำเวลาไป เพราะว่าไปติดกับ ระบบการทำงานแบบสภา
อันนี้ก็ไม่รู้จะทำยังไง สุดท้ายขึ้นมา
พอกรรมธิการแต่ละคณะ ไปทำรายงานไปทำข้อเสนอแนะ
ก็ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนที่เอาขึ้นมาสู่สภาสปทชุดใหญ่
พอเอาเข้ามาในสู่ชุดใหญ่ก็เหมือนเดิมอีกแล้วครับ
คนที่ไม่ได้เป็นกรรมธิการก็อยากจะแสดงความเห็นด้วย
เห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยว่าที่เธอไปทำมาเนี่ย

เห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยโอ้ยก็อภิปรายกันยาวเหยียด
กว่าจะจบได้เสียเวลาเวลาพูดกันแล้วพูดกันอีก
นี่เรียกว่าติดกับดักของการทำงานแบบสภา

ก็มีคนเสนอแยะเหนอแนะเยอะเลยครับว่า
เรื่องของการปฏิรูปเนี่ย ไม่ต้องตั้งคนตั้งสองร้อยคนหรอก
เอาคนที่เป็นแก่นเป็นแกนจริงแต่ละคณะเนี่ยไม่กี่คน
แล้วจัดระบบการทำงานใหม่ดูซิว่าแต่ละเรื่องมีปัญหาตรงไหนแล้วจะแก้ยังไง
แล้วก็เสนอแนะออกมาอะไรที่ทำเป็นกฎหมายต้องทำกฎหมาย
อะไรที่เห็นว่าต้องใส่บังคับไว้ในรัฐมนูลต้องไปเขียนไว้รัฐมนูล
ถ้าอย่างนั้นก็จะเร็ว แต่นี่ไปติดกับดักการทำงานของสภา
ในที่สุดก็ไม่ไปถึงไหน ถ้าจะเห็นภาพอยู่บ้างก็เรื่องการปฏิรูปการเมือง
อันนี้พอเห็นความ พอเห็นความคืบหน้าว่าอ้อ
เขาจะปฏิรูปการเมืองยังไงที่จะเอาคนไม่ให้คนไม่ดีเข้ามาในสภาไปเขียนกฎหมายให้กกตต้องทำอย่างนั้นอย่างนี้
อันนี้ก็พูดกันมาแล้วหลายครั้งเอาถ้าเข้ามาแล้วทุจริตคอร์รัปชันจะลงโทษยังไง
พอเห็นความคืบหน้าเห็นรถแมพเห็นความเคลื่อนไหว แต่ปฏิรูปด่านอื่น โอ้โหเยอะแยะ
ยังไม่รู้เลยว่าเขาคิดอะไรกันไปถึงไหน ปฏิรูปการศึกษา ปฏิรูปโน่นปฏิรูปนี่ไม่ไปถึงไหน
ฉะนั้น พอเป็นอย่างนี้ถึงมีข่าวไงครับว่า เขาอาจจะ เขาอาจจะยุบสภาสปทสภาปฏิรูปนี่แหละ
ก็เป็นข่าวเมื่อสัปดาห์ที่แล้วจำได้ไหมล่ะครับ หรือแม้กระทั่งการปฏิรูปเรื่องที่ใกล้ตัวที่สุด
คือการปฏิรูปตำรวจ เป็นอาชีพที่คนอยากเสนอแนะกันมากออกความเห็นกันเยอะทุกโพลทุกสำนัก
ไปถามเถอะว่าอาชีพไหนที่คนอยากให้ปฏิรูปมากที่สุด อาชีพตำรวจครับ แล้วมาถึงวันนี้เป็นยังไงครับ
ท่านดูหัวข่าวนี้ อึ้งปฏิรูปตำรวจเงียบฉี่ อึ้งปฏิรูปตำรวจเงียบฉี่แล้วต่อไปอีกหัวข่าวหนึ่ง
นี่สปท นี่สปทผวาถูกยุบก่อนเวลา
ฉะนั้น สองเรื่องนี้ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องตำรวจก็เป็นเรื่องใหญ่
สรุปก็คือว่า งานของปฏิรูปตำรวจของงานปฏิรูป ไม่ผ่านครับ
ไม่ผ่าน คนผิดหวังเยอะ แต่ว่าทั้งหมดก็น่าเห็นใจเพราะว่า มันมีปัญหาเยอะ
ข้อเสนอแนะ ในช่วงสุดท้ายผมพูดแล้วหลายครั้ง ว่าทำงานยังไม่เสร็จไม่เป็นไร
สองปีที่ผ่านมาเนี่ยคุณทำอะไรไปถึงไหนและจากนี้ไปคุณจะทำอะไร
และถ้าปฏิรูปแล้วเนี่ยจะเห็นภาพยังไง ของเดิมเป็นยังไง
เช่นการศึกษา ขณะนี้มีปัญหาอะไรทำกรอบไว้ ที่ผ่านมาทำอะไรไปถึงไหนทำกรอบไว้
แล้วก็ที่กำลังจะเดินหน้าทำอยู่เป็นยังไงและถ้าทำตามสำเร็จอย่างนี้แล้วเนี่ย
การศึกษาบ้านเราจะเป็นยังไงเรื่องค่าระบบค่าราชการที่ทำไว้เป็นยังไง
คนจะได้เห็นภาพไม่เสร็จไม่เป็นไรแต่คนจะได้มีความหวังไงครับว่าอ้อ เวลาที่เหลือเนี่ยเขาจะทำอย่างนี้อย่างนี้
แล้วถ้าทำอย่างนี้อย่างนี้สำเร็จ ประเทศไทยจะพลิกโฉมจะเปลี่ยนแปลงไปแต่ละเรื่องยังไง
ประชาชนผิดหวังครับคุณก๊อฟคุณดาวครับ
ใช่ครับเพราะว่ายอมรับว่าเราอ่านข่าวทุกวันนี้เรายังไม่ค่อยเห็นผลงานของสปทเลยนะฮะ ออกมาน้อยจริง ครับ ฮะ

ติดตามกันต่อไปเวลาเหลืออีกไม่มากก็ดูว่าวันพุธนี้จะแถลงผลงานออกมาอย่างไรมีอะไรมีความคืบหน้ากันบ้างสองปีที่ผ่านมานะฮะ
โดยเฉพาะเรื่องของการสร้างความปรองดองหลายคนอยากเห็นนะคะ